คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศไปดูที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะ
ชายวัยหกสิบเอ็ดปีเขานำซองที่ส่งมาทางไปรษณีย์เนี่ย
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรมันมีอะไรอยู่ข้างใน
กลัวเป็นยาเสพติดใช่ไหมเหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
แล้วก็คนนั้นนี่เหมือนกับคาวเคราะห์เลยอะ ต้องโดนจับไปด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นกรณีแบบนั้นก็เลยนำขึ้นโรงพักไปให้ตำรวจตรวจสอบ
แล้วก็เปิดพร้อมกันเลยว่าข้างในมันมีอะไร
สุดท้ายนะคะพบว่าเป็นเสื้อผู้ชายแขนยาวทรงล้านนา
ที่เพื่อนของคุณลุงเนี่ยส่งมาเซอร์ไพรส์ก่อนเกษียณอายุงาน
เอาเป็นอย่างนั้นไป เป็นอย่างนั้นไปนะคะแต่ก็โล่งใจไง
นายวุฒิไกรบุญพร้อมค่ะอายุหกสิบเอ็ดปี
พนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าบางปะกง
คุณลุงท่านนี้นำซองสีน้ำตาลเดินทางไปพบกับพันตำรวจโทสมนึกมุมทอง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเสม็ด
ขอให้ตำรวจตรวจสอบหน่อยเถอะว่าภายในซองนี้มันมีอะไร
ส่งมาจากจังหวัดน่านค่ะเกรงว่าจะมียาเสพติดซุกซ่อนมาในซองหรือเปล่า
นะคะเนื่องจากว่าติดต่อไปยังผู้ส่งแล้วไม่มีผู้ใดรับสาย
ก็เลยนำซองมาหาตำรวจซะเลย
ฮามาช่วยเป็นพยานหน่อยแล้วก็เปิดซองพร้อมๆกันไปเลย

นายวุฒิไกรกล่าวว่าการตัดสินใจมาโรงพักครั้งนี้
เพราะเกรงว่าในซองเนี่ยจะมียาเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนมาด้วย
เพราะเคยเห็นในข่าวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ที่สำคัญเมื่อสอบถามคนในบ้านแล้ว
ก็มีคนบอกว่าไม่มีใครสั่งซื้อมาเลยนะคะ

ทีนี้เพื่อความสบายใจก็เลยนำมาให้ตำรวจช่วยเปิดและเป็นพยานค่ะ อันนี้ส่งไปที่บ้านเราไงครับ แต่เราไม่ได้สั่งอะไรเลยใช่ไหม เลยเอามาแจ้งความไว้ก่อน ของที่บ้าน ไม่ได้สั่ง ใช่ให้มาเปิดเมื่อกี้โทรไปหาเพื่อนที่สถานีตำรวจที่บางแสนเขาบอกให้มามาแจ้งที่เนี่ย มาเปิดดูที่เนี่ย ใช่อยากจะดูว่าข้างในมีอะไร เพราะเกิดไป อ๋อเราเคยดูข่าวใช่ไหมครับ เพราะเราเคยดู

ทีนี้เปิดซองออกมาก็พบว่าเป็นเสื้อแขนยาวสำหรับผู้ชาย

คือไม่ได้เป็นยาเสพติดแต่อย่างใด
อย่างที่ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ค่ะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทสมนึกก็โทรศัพท์ไปสอบถามผู้ส่งรายนี้
ให้การว่ามีผู้สั่งซื้อเสื้อแล้วก็ให้ส่งไปยังผู้รับ
ส่วนผู้ส่งเนี่ย ก็ชื่อเล่นนะคะว่าช่างโก้อยู่จังหวัด น่าน เออ ค่ะ

มันคืออะไรมันคืออะไรจ้องใหญ่เลย เออนะคะ
สรุปว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะของคุณลุงนี่แหละ
ที่เซอร์ไพรส์เกษียณอายุงาน
แต่ว่าทางโรงไฟฟ้าบางปะกงยังต่อสัญญาให้นายวุฒิไกร

ให้ตำรวจตรวจสอบได้นะคะสุดท้ายแล้วก็เป็นผลดีกับทุกฝ่ายอะค่ะ ค่ะถ้ามีเซอร์ไพรส์บ่อยๆนี่สงสัยตำรวจก็จะงานเข้าไม่หยุดเหมือนกันนะ ค่ะ มาตรวจสอบกันอยู่ตลอดแต่ก็นี่แหละเพื่อความ สบายใจด้วยนะคะแล้วก็จะได้เป็นพยานด้วยมันว่า คุณลุงก็จะมาพบตำรวจบ่อยๆ ให้ช่วย เปิดดู ค่ะ